เริ่มต้นด้วยเหตุการณ์บนท้องถนนคือดูเรื่องนี้แล้วเนี่ยน่าจะครบสูตรค่ะครบสูตรก็คือเริ่มต้นจากการบีบแร่หลังจากนั้นอีกฝั่งหนึ่งไม่พอใจเบรกกระทันหันให้เขาชนท้ายเท่านั้นไม่พอนะฮะค่ะเดินหน้าไปถอยมาชนท้ายชนอะไรก็ต่อยแล้วสุดท้ายปลายทางเนี่ยไปจบที่เมาแล้วขับนะฮะเอาไปดูเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นก

เขาเงยขึ้นแหงนขึ้นไปข้างบน ก็เลยไม่เห็นแต่ตอนนี้เป็นตอนที่รถเก๋งคันนี้เขาลงมาแล้วคือเหตุการณ์เนี่ยมันเริ่มอย่างนี้ฮะ จุดตรงนี้นะเห็นรถเก๋งคันนี้ไหมฮะเปิดกระจกแล้วก็ชูนิ้วกลางให้ด้วย เหมือนกับไม่พอใจที่ถูกบีบแตรเตือน แล้วขับไปเนี่ยเบรกกระทันหัน อยู่ดีๆเบรกกระทันค่ะ หันเหมือนเมื่อสักครู่นี้เลยนะฮะ ปึ้ง ตรงนี้เนี่ย กล้องของรถคันนี้ จังหวะมันหันทิศขึ้นไปบนฟ้า มันตั้งใจให้ชนนี่
ต้องไปดูภาพจากกล้องวงจรปิดบนถนนนะครับหลังจากที่มีการชนกันตรงนี้แล้วนะครับทุกผู้ชมครับขอดูภาพจากกล้องวงจรปิดบน ถนนหน่อยนะ จะเห็นได้ว่านี่ มีประวัติที่นะครับวันเดอร์ยังครับ
จังหวะที่ชนไปแล้วเห็นไหมรถเก๋งเดินหน้าไป เดินหน้าไปแล้วก็ ถอยมาชนเขาอีก โอ้โห
จากนั้นก็มีการลงมากันพอลงมาแล้วเนี่ย ทีนี้มาต่อยกันเลยนะฮะ นี่อีกมุมหนึ่งนะฮะ นี่คือเบรกกระทันหันแล้วเขาชนท้ายไปแล้วนี่ถอย ค่ะ แล้วถอยไปชนอีกรอบ
ปึ้งเลย นี่ฮะ เราไปคุยกับผู้ที่อยู่ในเหตุการณ์หมดแล้วนะครับว่ามันเกิดอะไรขึ้นเนี่ยเหตุการณ์นี้อยู่ที่จังหวัดชลบุรีนะครับทุกผู้ชมครับ
เดี๋ยวดูนะฮะช่วงที่ นี่ หลังจาก เดินหน้าแล้วถอยมา ชนเขาอีกทีนึงเนี่ย มากอดรัดฟัดเหวี่ยงกันตรงนี้นะครับ คนที่ขับรถเก๋งเนี่ยนะท่านผู้ชมครับ คือลงมาด่าทอกระบะคู่กรณีคนขับกระบะคือผู้ชายสวมเสื้อสีน้ำเงินนะ ส่วน ผู้ชายสวมเสื้อสีขาวเนี่ยเป็นลูกชายของเจ้าของรถกระบะ ทาง
รถกระบะเนี่ยเขาโทรไปเรียกนะเพราะว่าอีกฝั่งนึงเนี่ยเหมือนกับ เดินหน้าแล้วก็ถอยหลังมาตั้งใจจะให้ชนเขาอีกทีนึงเนี่ยแล้วก็ลงมาแบบมีเรื่องมีราวกันเนี่ยนะฮะ เดี๋ยวดูตรงนี้หน่อยนะฮะ
ประเทศไทยมีห้ายกนะ ห้ามมันหน่อย พี่ไม่ห้ามมันเลย ห้าม

จะห้ามยังไงแล้วพี่ สี่รอบแล้วพี่ ผมห้ามแล้ว

สุดท้ายชาวบ้านแล้วก็เจ้าหน้าที่ต้องมาแยกกันนะฮะ
เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นบนถนน

วันนี้ผู้สื่อข่าวของเราไปคุยกับคนขับรถกระบะ
คือคุณรณกรพรมเด่นนะครับบอกว่าขับรถมาถึงสี่แยกที่เป็นแยกวัดใจ
ซึ่งไม่มีสัญญาณไฟ รถเก๋งเนี่ยคันที่ก่อเหตุเนี่ย
ขับอยู่ข้างหน้านะ แล้วมีจังหวะเหมือนกับยึกยักยึกยัก
ไม่ยอมไปสักทีก็เลยบีบแร่เตือนไปครั้งหนึ่ง
เท่านั้นแหละฮะก็เป็นไปตามคลิปเลยอันนี้ตรงแยกนะฮะ
แล้วเป็นไปตามคลิปเลยนะฮะคือเปิดกระจกมาแล้วก็
ชูสัญลักษณ์นิ้วกลางให้ด่าทงด่าทอแล้วก็
จอดกระทันหันให้ชนอะไรพวกนี้นะครับ ซึ่งเขามองว่า
โอ้โหอย่างนี้มันเกินกว่าเหตุไปหรือเปล่า อืม

มันเกินไปในความคิดของผมมันเกินไป
สังคมแบบนี้ถ้ามันเป็นแบบนี้คือมันอยู่ร่วมกันไม่ได้แล้ว
ถ้าเกิดผมใจร้อนผมลงไปนะครับมีหรือมีเขามีอาวุธ
ผมลงไปก็คือไปต่อสู้กันคือทีนี้ไม่ได้เสียแต่ทรัพย์แล้ว
ก็คือต้องมีการเสียเลือดเสียเนื้อเสียชีวิตกันขึ้นมา
ฝากถึงบุคคลทั่วไปเรื่อง ความหัวร้อนหรือความใจร้อนในการใช้รถใช้ถนน
ซึ่งบางครั้ง การ เราตักเตือนกันได้หรือลด ลดลดลดลดเรื่องความใจร้อนลงได้
สังคมมันก็น่าจะน่ารักแล้วอยู่ดีกว่านี้
คือชาวบ้านที่อยู่แถวนั้นบอกว่าสิ่งที่ไม่คาดคิดที่สุดก็คือ
พอมีการชนกันแล้วเนี่ย รถเก๋งคันหน้าเนี่ยเดินหน้าไปแล้วก็ถอยหลังมาให้เกิดการชนซ้ำกันอีก ค่ะ นั่นน่ะสิคะ
แล้วก็ลงมาแล้วก็เนี่ยฮะต่อยต่อยอะไรกันด้วยเนี่ยนะครับ
ตำรวจมาระงับเหตุนะครับสพศรีราชานะครับ นำชายหนุ่มที่ขับรถเก๋งคันนี้
เพราะว่าเห็นท่าทางดูมึนเมาหน่อย
สรุปแล้วเนี่ยเมาแล้วขับนะฮะ
ตรวจวัดปริมาณแอลกอฮอล์ได้เจ็ดสิบเก้ามิลลิกรัมเปอร์เซ็นต์นะฮะ

ถูกใครผิดอะไรยังไงเดี๋ยวไปไล่จากกล้องวงจรปิดอีกทีหนึ่ง
โอ้โหคือเหตุการณ์บนท้องถนนอุบัติเหตุมันเกิดขึ้นทุกวัน
มีมาให้เรานำเสนอข่าวตลอด